โพสต์พลเอกประยุทธ์ว่ายังไงบ้าง
ตลอด เก้า ปีของการเป็นนายกคนที่ ยี่สิบเก้า ของไทย
มีความหมายมากที่สุดของชีวิต
ได้ทำงานเพื่อปกป้องแผ่นดิน

สร้างคุณประโยชน์แก่ชาติ

ประเทศพัฒนาอย่างก้าวกระโดด

เป็นครั้งแรกที่เรามียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ช่วงเก้าปีไม่ได้ราบรื่นหรือง่ายดาย

แต่น้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทย
ช่วยให้ฟันฝ่าอุปสรรคได้
ขอบคุณชาวไทยข้าราชการ

และอดทนให้ชาติกลับมาเข้มแข็ง

หากทุกอย่างที่เราสร้างกันมาได้รับการต่อยอด
จะทำให้เราเดินทางเข้าสู่เส้นชัยได้เร็ววันขึ้นครับ

มีเมื่อวานที่เหมือนประชุมที่บ้านป่ารอยต่อมั้ง
ตั้งแต่โหวตนายก ยี่สิบสอง สิงหาก็ไม่ได้ไปประชุม

คือใช้เวลาวันหยุดไปรับประทานอาหารกลางวัน
กับหลานเพื่อนนะคะที่ร้านชาบูเอานี่เป็นพี่ป้อม

พี่ป้อมกับยิ้มแรกหลังจากที่ไม่ได้เห็ นหน้าและไม่เห็นยิ้มมาหลายวัน อ่า
ใช่ค่ะไปทานชาบูกันที่ศูนย์การค้าใจกลางเมืองนะคะ
สีหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสผ่อนคลายพูดคุยทักทายกับลูกหลานเพื่อน
แต่งกายสไตล์วัยรุ่นสวมเสื้อสีฟ้าทับด้วยแจ็คเก็ตสีน้ำเงิน
กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบสีขาวนะคะ
เมื่อวานเนี่ยอย่างที่บอกปรากฏตัวครั้งแรกให้คนหายคิดถึงกันใช่ไหม
นั่งเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเปลี่ยนแปลงสภาพ อากาศแห่งชาติ
หรือว่ากรณพที่มูลนิธิป่ารอยต่อนะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าเอ๊ะภารกิจต่อไปของบิ๊กป้อมพี่ป้อมลุงป้อมของทุกคน

ไม่มีชื่อติดโผล่เลยนะ แต่ว่าจะเป็นน้องชายที่มีชื่อไปนั่งอยู่ในโผ ไม่มีเลย
แต่ก่อนหน้านี้ที่เหมือนกับว่ามีการเปิดตัวเป็นกรรมการบริหารพักใช่ไหม
เปิดตัวน้องชายมาเหมือนกับว่าเอ๊ะหรือนี่คือการเปิดตัวไกลๆส่งไม้ต่อให้น้องชายหรือเปล่า